วันนี้มีพระบรมราชองค์การในการเรียกคืนเครื่องราชจากนายทักษิณชินวัตร
อดีตนายกรัฐมนตรีนะครับเป็นเครื่องราชทั้งหมดนะฮะที่นายทักษิณเคยได้รับนะครับ
โดยเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศ
เรื่องการเรียกคืนเครื่องราชอิสริยพรซึ่งมีใจความว่า
บดินทรเทพยวรางกูล มีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราช
อิสริยพรจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าและเครื่องรา
อิสริยพรตระกูลอื่นเนื่องจากนายทักษิณชินวัตร
ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาถึงที่สุดลงโทษจำคุก และยังมีข้อหาฐานอื่นอีกหลายคดี
อีกทั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักร ซึ่งเป็นพฤติการการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
อาศัยอำนาจตามความในมาตราเก้าของรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม
ให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าชั้นทุติยะจุลจอมเกล้าวิเศษ
เครื่องราชอิสริยพรอันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก
ชั้นมหาประมาพรช้างเผือก ปรัฐมาพรช้างเผือกจตุรภาพรช้างเผือก
เครื่องราชอิสริยพรอันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย
ชั้นมหาวชิระมงกุฎ ตริตราพรมงกุฎไทยจตุรถาพรมงกุฎไทยเบญจมาพรมงกุฎไทย
เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์
ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่งของนายทักษิณชินวัตร
ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า
ประกาศณวันที่สามสิบมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน